เหตุการณ์ที่บ้านเรานะคะเป็นโรงงานเก็บพลุระเบิดอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้มีบ้านเสียหายไปหนึ่งหลังแต่ว่าไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ว่าสาเหตุก็น่าจะเกิดจากเรื่องของอากาศที่ร้อนอบอ้าวค่ะ
เกิดเหตุโกดังเก็บพลุระเบิดที่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
บริเวณบ้านเลขที่ ยี่สิบเอ็ดทับสอง หมู่สี่ ตำบลบ้านช้าง
ซึ่งหลังเกิดเหตุตำรวจพร้อมหน่วยกู้ภัยสมาคมอายุทยารวมใจ
แล้วก็รถดับเพลิงรุดเข้าไปตรวจสอบค่ะ
พบว่าที่เกิดเหตุปลูกเป็นลักษณะคล้ายโกดังกว้างประมาณ สี่ เมตร ยาวเกือบ สิบ เมตร
ปลูกห่างจากตัวบ้านประมาณ สิบ เมตร โดยมีเพลิงลุกไหม้เศษซากวัสดุภายใน
แรงระเบิดยังทำให้บ้านของนายสมคอยจันทรินอายุ เจ็ดสิบ ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและเจ้าของโกดังดังกล่าวเสียหายหลังคากระเบื้องแตก
กระจกแตกบางส่วนแต่ไม่มีผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาดับเพลิงนานเกือบหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมได้
จากการสอบสวนนายสมคอยเจ้าของบ้านทราบว่าได้รับทำพลุและดอกไม้ไฟ
มีใบอนุญาตถูกต้องและมีการป้องกันภายในโกดังเป็นอย่างดี
โกดังดังกล่าวจะเก็บวัสดุที่ใช้ผลิตพลุดอกไม้ไฟและอุปกรณ์
รวมถึงงานที่ทำเสร็จแล้วจำนวนหนึ่งแต่ว่ายังมีไม่มากค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนั้นไม่มีใครอยู่ในบ้านนะคะเพราะว่าไม่ได้ทำงาน
มีเพียงตัวเองที่พักผ่อนอยู่จากนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นติดต่อกันหลายครั้ง
พอออกมาดูก็พบว่าเพลิงไหม้โกดังดังกล่าวไปแล้ว
สันนิษฐานก็คาดว่าน่าจะเกิดจากอากาศที่ร้อนมาก
เจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวนายสมคอยไปสอบสวน แล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่วิทยาการกองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ